ช่วงนี้เช้าสดใสพาคุณผู้ชมไปปลูกป่ากันหน่อยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีเพิ่มพื้นที่ป่าให้กับประเทศไทยนะคะ
กับกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะของมูลนิธิปวีนาหงสกุลนะคะ
จากพาคุณผู้ชมไปปลูกป่าแล้วนะคะ
โครงการนี้ยังมีการแจกต้นกล้าให้คุณผู้ชมไปปลูกเพิ่มเติมที่บ้านได้ด้วยนะคะ
นางปวีนาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
กล่าวเปิดงานกิจกรรมปลูกต้นไม้ถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ

จะเตรียมไว้จำนวน แปดสิบห้า ต้นด้วยกัน
ซึ่งภายในกิจกรรมได้มีการแจกต้นกล้าด้วยนะคะ
สำหรับไม้ยืนต้นต่างให้กับประชาชนอีกสองร้อยต้นค่ะ
นำกลับไปปลูกตามสถานที่ต่าง
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติ

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถต่อไปค่ะ